เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะการเสียชีวิตของทางสารวัตรสิว
แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องอื่นอื่นส่วนเรื่องของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะคะ
พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยนะคะก็มีการรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เมื่อวานน้องชายของผู้กำกับเบิ้มเอง พอมารับร่างพี่ชาย
คือเป็นลมล้มพับไปเลยอะค่ะน้องชายไปพร้อมกับญาติญาตินะคะ
รับร่างของพี่ชายเนี่ยไปทำพิธี น้องเนี่ยเสียใจมาก
เป็นลมวูบไปเจ้าหน้าที่แผนกนิติเวชที่โรงพยาบาลภูมิพล
ครัวของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยก็เดินทางไปติดต่อรับร่างที่แผนกนิติเวชไปทำพิธีที่วัดตรีทศเทพเป็นเวลาหนึ่งคืน
ภรรยาของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยมาพร้อมกับลูกชายแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
นี่ค่ะ ขณะที่ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.
ก็ในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้กำกับเบิ้ม
ตลอดเวลาที่รับราชการในสังกัดสอบสวนกลางเนี่ยนะคะหลายปีเลยค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมรับศพแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว
จนช่วงประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีร่างของผู้กำกับเบิ้ม
ก็ไปถึงที่ชาปนสถานตำรวจวัดตรีทศเทพ
ก็มีพวงหลีดจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนตำรวจนะคะรุ่น ห้าสิบห้า

มีพิธีรดน้ำศพเฉพาะครอบครัวผู้บังคับบัญชา
แล้วก็เพื่อนตำรวจร่วมพิธี จนช่วงเย็นค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งก็อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพได้
แล้วก็ร่วมแสดงความอาลัยกับผู้กำกับเบิ้ม

ล่าสุดเนี่ยครอบครัวก็ได้ย้ายร่างผู้กำกับเบิ้ม
เดินทางกลับมาที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ครอบครัวเป็นจังหวัดที่ครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้กำกับเบิ้มอยู่นะคะ
ก็นำร่างไปตั้งทำพิธีที่วัดใหญ่วัดใหญ่ท่าเสา ที่อำเภอเมือง
จะมีพิธีสวดในวันนี้จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาบ่ายสามโมงนะคะครับ
เราก็มีหลาย ๆ มุมนำ เสนอเกี่ยวกับ ผู้กำกับเบิ้มนะคุณผู้ชม ฮะ อืม ค่ะ
อันนี้เป็นมุมของกู้ภัยกู้ภัยที่เคยได้ใกล้ชิดกับผู้กำกับเบิ้ม
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าผู้กำกับเบิ้มนี่นะเวลาผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อไหร่

คุณผู้ชมนี่ ภาพสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ฮะ
แล้วเพื่อนตำรวจหลายหลายนายก็โพสต์
อำลากับการจากไปของผู้กำกับเบิ้มด้วย
ผู้กำกับเบิ้มจะแวะมาทำบุญที่หน่วยกู้ภัยเป็นประจำ
เวลาผ่านอำเภออูทองทีไรนะท่านไม่เคยลืมหน่วยกู้ภัยจากนารายเลย
จะแวะทำบุญแวะคุยกับสมาชิกแวะมาให้ข้อคิดดีๆตลอด
ไม่ว่าสิ่งใดที่ผู้กำกับเจอในช่วงนี้
ในสายตาของน้องกู้ภัยจากนารายท่านเป็นตำรวจที่ดีเสมอ
ใครจะมองยังไงไม่เป็นไรเพราะนี่คือความรู้สึกและความคิดเห็นของพี่น้องจากนาราย
โดยอาสาสมัครชมรมกู้ภัยจากนารายท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณชัยสิทธิ์นรงพันธ์
เขาก็โพสต์เป็นเจ้าของโพสต์นี่แหละบอกว่าผู้กำกับเบิ้มมาทำบุญบริจาคโลงศพ
และมอบเงินเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่หลายครั้ง
เขาเองนั่นแหละเคยรับมอบอยู่สองครั้งเมื่อเก้าธันวาคม แล้วก็ปีที่แล้วนะ
แล้วก็ล่าสุดคือสิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็จะอยู่พูดคุยกับเขาอยู่สักสิบนาทีแล้วก็เดินทางกลับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหมายถึงที่ผู้กำกับเบิ้ม
ตัดสินใจจบชีวิตเนี่ยทำให้เขาตกใจ
เพราะผู้กำกับเบิ้มเป็นตำรวจที่ดีจิตใจดี
และเขาเองขอให้ผลบุญที่ผู้กำกับเบิ้มได้ทำ
ได้ส่งให้ท่านไปสู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดีครับ มาบริจาค โลงศพแล้วก็บริจาคเงิน เติมน้ำมัน เชื้อเพลิงที่เจอกันสองครั้งนะครับสองครั้งแล้วแกเป็นคนนิสัยใจคอดีครับขอให้แกไปสู่สุคติภพที่ดีครับ
อีกคนนึงที่ได้ใกล้ชิดกับผู้กำกับเบิ้มคือ
พันตำรวจตรี สงกรานต์ เตชะนรงค์ครับ แล้ว ก็บริจาคเงิน

หลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้โพสต์รูปนี้ฮะ ที่ถ่ายคู่กัน มี ครับ

ข้างๆกันนี่แหละคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีเพื่อนตำรวจรายอื่นๆ
คุณสงกรานเนี่ยเขาระบุไว้ว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุขติครับ
ขอบพระคุณพี่มากครับที่คอยให้โอกาสน้อง
และความเมตตาตลอดเวลาเป็นเกียรติมากครับที่ได้รู้จักกับพี่
ส่วนเพื่อนของผู้กำกับเบิ้มอย่างเจ๊ก้อยลำซิ่งก็โพสต์คลิป

ไป
ก็เป็นมุมหนึ่งที่เรามานำเสนอนะคุณผู้ชม
ครับ ก็อาจจะมองผู้กำกับเบิ้มอย่างหนึ่งแต่คนใกล้ตัวคนใกล้ชิด
หรือว่าคนที่เคยได้ผ่านมาในชีวิต